คุณผู้ชมใครอยากฟังฟังทางนี้ เพราะว่าวันนี้พี่แจ๊กกะลีนไปทำสกู๊ปพิเศษ พี่เอสุภาชัยเผยเคล็ดลับที่ทุกคนทำ
พี่เอเนี่ยเขาเป็นนักปั้นใช่ไหมคะพระเอกนางเอกหลายคนเนี่ยดังจากเขา
แล้วไปบ้านของพี่เอเนี่ยไปทำสิ่งนี้แล้วดังทุกคนเลย หรอ
งานนี้เดี๋ยวพี่แจ๊กรีนจะพาไปล้วงลึกนะคะ
ในงานเปิดตัวนะคะพระเอกใหม่เจ็ดคนของพี่เอสุภาชัยจะเป็นยังไงไปชมสกู๊ปพิเศษเลยค่ะ
แตนแตนแตนวันนี้นะคะพิเศษสุดเลยค่ะ พี่แจ๊กกะลีนอยู่ที่งานเปิดตัวดาราใหม่ในสังกัดของพี่เอสุภาชัย
เจ็ดคนด้วยกันแต่ละคนหล่อๆทั้งนั้นค่ะ ไม่พลาดที่จะมาแบบว่าซอกแซกเบื้องหลังค่ะ
ต้องติดตามนะคะ คนมันสวยอะแสงสวยอะ ปังเวอร์
อ
อันนี้ก็คือเบื้องหลังนะคะก็ น้องพี่
เป็นเจ็ดน้องที่ที่แบบรวบรวมมาจากหลาย ๆ จังหวัดเองเนี้ยองศาก็ลพบุรีอย่างเนี้ยค่ะ
มาจากอีสานตอนนี้น้องอู๋เล่นเป็นพระเอกของช่องสามซึ่งซึ่งรอออกอากาศ
เห็นพี่เอให้น้องไปกวาดสารพระภูมิ
เป็นความเชื่อว่ามันจะแบบปังอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือจริงๆแล้วเป็นกลยุทธ์ให้เด็กขยันด้วยค่ะ
แล้วก็ศาลพระภูมิเราก็เชื่อ
เราก็เคารพท่านมาตั้งแต่ทำบ้าน

ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นอย่างเนี้ย

ช่วยเอาน้ำไปให้รุ่นแม่รุ่นพ่อ
แม่พี่เอเนี่ยเขาสอนน้องมาดีจริงนะคะ

พระเอกเด็กปั้นเจนใหม่สามคน
น้องอู๋น้องทาคิน้ององศา

บอกเลยนะคะทั้งสามหนุ่มงานดี

สมแล้วที่ประทับตานักปั้นมือทอง

เชื่อด้วยนะคะว่าการกวาดลานสารพระภูมิ
ที่บ้านพี่เอเนี่ยจะช่วยให้ปัง

จะกวาดที่บ้านรอบสระว่ายน้ำอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
เชื่อเรื่องมูเรื่องอะไรอย่างนี้ไหมคะ

ก็คิดว่ากวาดแล้วก็น่าจะปังแน่นอนครับ

ก็ช่วยดูกันเยอะๆนะครับ
ซึ่งนอกจากพี่เอจะให้น้องทั้งเจ็ดคน

ทั้งร้องทั้งโชว์ต่อหน้าพี่นักข่าวนะคะ

เรียกว่าอิ่มอกอิ่มใจกันทั่วหน้า
เอาเป็นว่าพี่แจ๊กรีนก็ขอเชียร์น้องทั้งเจ็ดคนให้เห็งปัง
และปิดท้ายจริงกับเสียงร้องอันภัยร้อของน้ององศา
บอกเลยคนนี้งานดีร้องเพลงเพราะจับจิตจับใจจริงเลยค่ะ
เป็นยังไงล่ะคะเคล็ดลับความปังก็คือให้กวาดสารพระภูมิ
ทำความสะอาดแบบนั้นแหละค่ะแล้วทุกคนก็ทำด้วย

ได้กินข้าวกับพี่เอสองคนเนาะ

ทั้งคนทั้งเจ็ดคนอยู่ที่บ้านพี่เอเลย

ช่วยกันทำความสะอาดช่วยกันทำมาหากินอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคุณผู้ชม
แต่ออร่าพระเอกทุกคนเลยนะคะ